ไปดูปฏิบัติการของตำรวจปราบรามยาเสพติดนะครับ
ที่ใช้ยุทธการเด็ดดอกไม้พิษชัยยะสยบภัยรี หกสิบเอ็ดทับห้า
ในการจัดการกับขบวนการลักลอบขนเงินให้กับกลุ่มนักค้ายาเสพติด
ชายแดนประเทศเพื่อนบ้านทางภาคเหนือนะครับ
ติดตามจากรายงานของคุณวิมลวันธรรมพักดีครับ
นางสาวเพ็ญศรีก้างอ่อนตาผู้ต้องหาชาวไทย
และนายไซหรือไซเทนมินชาวพม่า
ผู้ต้องหาตามหมายจับคดีฟอกเงิน
ถูกตำรวจปราบปรามยาเสพติดควบคุมตัวมาที่บริเวณหน้าธนาคาร
ริมถนนพหลโยธินก่อนถึงชายแดนแม่สายท่าขี้เหล็กเล็กน้อย
เพื่อทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เธอถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้กดเงินสดให้กับนายไซ

มีเงินหมุนเวียนในบัญชีกว่า เจ็ดสิบสอง ล้านบาท ในระยะเวลาเพียง สาม เดือน
นางสาวเพ็ญศรีถูกจับขณะขับรถยนต์
พยายามหลบหนีออกทางแนวชายแดน
หลังไหวตัวทันว่าตำรวจจะเข้าจับตัว
จากนั้นถูกนำตัวไปค้นภายในบ้านพักในอำเภอแม่สาย
พบเอกสารทางการเงินจำนวนมาก

ผู้ต้องหายังคงให้การแบ่งรับแบ่งสู้
รับเรื่องการทำธุรกรรมทางการเงิน
แต่ไม่รู้ว่ามีความเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติด
ซึ่งไม่สอดคล้องกับข้อมูลการสืบสวนที่พบว่า
มีการโอนเงินเข้าบัญชีของนางสาวเพ็ญศรีจำนวนมาก
โดยเฉพาะเครือข่ายของนายนัทพลนาคคำหรือบอยผาขาว
และนายวันเฉลิมกมลเลิศหรือโน้ตดินแดง
โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารในอำเภอแม่สาย
ซึ่งนางสาวเพ็ญศรีเป็นผู้ถือไว้
หลังจากเฝ้าสังเกตการณ์นานกว่า สาม เดือน
ในช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พบว่า
เมื่อได้เงินครบก็จะลักลอบคนออกนอกประเทศ
มีบุคคลที่ทำธุรกรรมทางการเงินกับนางสาวเพ็ญศรี
รวม แปดสิบห้า ราย พบมีประวัติยาเสพติด สิบหก ราย
ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเชื่อว่า
การดำเนินการกับกลุ่มนักขนเงินในปฏิบัติการ
ชัยยะสยบภัยรี หกสิบเอ็ดทับห้า ยุทธการเด็ดดอกไม้พิษ
จะทำให้ธุรกิจยาเสพติดในประเทศเพื่อนบ้าน

เพราะกระบวนการนี้มีกว่าพันราย
เฉพาะในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
จากการที่สังเกตการฝั่งนู้นฝั่งตรงข้าม
มีการเคลื่อนไหวผิดปกติ ไม่สะดวกเหมือนเก่า
ทุกอย่างเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการค้ายาเสพติดเนี่ย
คุณไม่สามารถจะทำให้มันหยุดเด็ดขาดได้หรอก
เพราะอำนาจสตังค์เยอะมาก

ถ้าเราหยุดเงินของเขาได้หมดทั้งหมดเมื่อไหร่เนี่ย

หลังแจ้งข้อกล่าวหาและสอบสวนเบื้องต้น
ผู้ต้องหาทั้งห้าคนถูกส่งขึ้นเครื่องฟอกเกอร์ไปยังกองบัญชาการ
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดเพื่อสอบสวนเพิ่มเติม
ทั้งห้าคนนะคะจะถูกควบคุมตัวขึ้นเครื่องฟอกเกอร์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ที่จะเดินทางไปยังกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดในการสอบสวนเส้นทางการเงิน
รวมไปถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องนะคะ
นี่ถือว่าเป็นจุดจบของดอกไม้พิธีทำธุรกรรมทางการเงินให้กับนักค้ายาเสพติด
แล้วก็เป็นจุดเริ่มของกระบวนการยุติธรรมที่จะมีการสอบสวนในเรื่องนี้ต่อไปค่ะ
การปราบปรามยาเสพติดในรูปแบบบูรณาการทุกหน่วยงานเพื่อขจัดปัญหายาเสพติดในระดับชาติให้เกิดผล
การจับกลุ่มนักขนยาเสพติดจึงไม่ใช่เป้าหมายสำคัญ
ทุกการสืบสวนมุ่งมาที่กลุ่มนักขนเงินชายแดนแม่สายหรือดอกไม้พิษที่เป็นเส้นเลือดใหญ่
เม็ดเงินกลับไปยังโรงงานผลิตยาเสพติดในประเทศเพื่อนบ้าน
เพราะหากไม่มีเงินแม้มีสารตั้งต้นก็ไม่สามารถเกิดกระบวนการผลิตยาเสพติดได้
วิมลวันธรรมภักดี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน